ครับใครที่ชอบดูหนังในโรงหนังเขาบอกโอ้โหมันได้บรรยากาศได้อรรถรสได้ เสียงพลังเสียงดอลบี้นะฮะ หัวร้อนดักชกสาวแ ค้นให้เงียบในโรงหนังดอม พี่จำไม่ได้แล้ว ว่าพี่เข้าโรงหนังครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่นานมากจริงๆน้ำแข็งน้ำแข็งเข้าโค่ะ เออ อุ้ย ครับ รงหนังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อ๋อเห รอ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวิ่งจับลูกลูกวิ่งเผลอเข้าไปในเอาเหรอ
โรงหนังเด็ก ไป จับหัว เออ สำหรับเด็กแล้วคือโรงหนังเด็กคือคุยกันระเบิดระเบ้อกรี๊ดกันระเบิดระเบ้อ ใช่เขามีสไลเดอร์มีบ่อบอลอันนั้น คือทำใจเลยนะเข้าไปในโรงหนังแบบนั้นนี่ไม่ ได้ดูหนังหรอก เออเอาเอาเหร อ คือโรงหนังเด็กเนี่ย สำหรับเด็กโดยเฉพาะ อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าแล้วถ้าดอมอะดอมไปโรงหนังปกติสมมุติมีคนไปด้วย ไปดูหนังนี่มารยาทในโรงหนังเขา เป็นยังไงอะ เหรอ เหมือนมีโซนให้เด็กเล่นด้วยใช่ ไหม เออ ครับอืม ได้ ดูหนังไหม ถามก่อน เออ โอ้ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน เออแต่ว่าถ้าย้อนไปตอนที่ดูก็เราก็ต้องนั่ง
ของโรงหนังแห่งนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่ศรีราชาชนบุรีบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
มันจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง
ผู้ชายคนก่อเหตุมาดักรอและทำร้ายผู้หญิงสองคนนี้ครับ
นี่ฮะที่เขาบอกผู้เสียหายนี่คือผู้หญิงสองคนนะ
คือนางสาวเชออายุยี่สิบเจ็ดและนางสาววันอายุยี่สิบหก
เล่าบอกว่าก็ไปดูหนังกันนะครับ
คู่กรณีมาเป็นเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน
มากันสามคนนั่งอยู่เบาะหลังเยื้องไปหน่อย
ระหว่างดูไปสักพักกลุ่มคู่กรณีก็คุยเสียงดัง
คุยกันเขาบอกว่าเป็นชั่วโมงอะ

หันไปบอกดี ลักษณะอาเตือนนั่นแหละอาเตือนครับ
พี่คะรบกวนเบาเสียงหน่อยนะคะ
เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
เท่านั้นแหละคู่กรณีไม่พอใจ
ด่ากลับมาอย่างที่เบิร์ตบอกไปเมื่อกี้

เฮ้ย มารยาททางสังคมในการเข้าโรงหนังมันเป็นอย่างนั้นเหรอ?
ต้องเสียงดังเหรอ เออต้องคุยกันเยอะๆ
นี่มันเรียนมาคนละตำรากันนะแล้วมีการถีบเบาะด้วยไง
ถีบเบาะด้วยแล้วก็ด่าหยาบคล้ายๆด่าหยาบกว่าที่เบิร์ตยกตัวอย่างเมื่อกี้อีก
เธอเห็นท่าไม่ดีก็เงียบเงียบปั๊บหนังจบ
หนังจบออกมาก็คู่กรณีมายืนจังกล้าดักรออยู่หน้าโรงหนังแล้ว
เธอกลัวกลัวแล้วทำไงเดินเลี่ยง
พยายามเดินเลี่ยงเดินเลี่ยงแต่ถูกเดินตาม
เธอก็อธิบายว่าการไม่ส่งเสียงดังเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานในโรงหนัง
แต่อีกฝ่ายไม่จบอะฝ่ายชายไม่จบอะ
สุดท้ายครับมีการลงไม้ลงมือตบกันผลักจนล้มแล้วเตะซ้ำนะครับ
แล้วก็ปัดโทรศัพท์มือถือของพวกเธอเนี่ยหล่นแตกเสียหายฮะ

แล้วก็ต้องมาร้องเรียนกับสื่อเพราะอีกฝ่ายครู
จะไปแจ้งเหรอจะไปแจ้งความเหรอ

เธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโตครับ
เออนี่มันต้องให้ได้อย่างนี้มันให้ได้อย่างนี้

ต้องมาทบทวนมารยาทในการชมภาพยนตร์กันใหม่เลยนะ

ถ้าจับได้หรือว่ามาแสดงตัวนะ

ช่วยเอาข่าวนี้ตามมาดูหน่อยด้วยนะ
นะครับว่าจะมีกระเช้าหรือมีอะไรมา